บุรีกันต่อนะคะเพราะว่าประชาชนจากทั่วสารทิศ
เขามาร่วมทำบุญที่นี่และมาร่วมพิธีบวงสวงท้าเวสุวรรณ
และตั้งใจดูให้ดีมีจุดหมายปลายประทัดด้วยจ้า

ชื่อว่าวัดเกาะพันศาโพธิยาลัยนะคะอยู่ในอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
เขาจัดพิธีบวงสวงเพื่อขอพรจากองค์เท้าพรมเวศหรือว่าทาเวสวรรณนี่แหละนะคะ
รำบวงสวงบริเวณด้านหน้าองค์เท้าพรมเวทด้วยนะคะ
หลังจากรำถวายเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าสู่พิธีบวงสวง
ปรากฏว่าในช่วงวินาทีนั้นมีลมพัดมาแรง
ฝนตกกระหน่ำลงมาเลยอย่างรุนแรงเลย
สิบห้านาทีคุณเห็นไหมคุณลมแรงมากพอได้เวลาทำพิธี
ปุ๊บลมฝนหยุดตกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่ไปเนี่ยนะโอ้โหขนลุกไปหมดเลยคุณดูดิ
ภาพคือฝนตกหนักขนาดที่ถ่ายต่อแล้วเป็นอย่างนี้
อันนี้เราไม่ได้เบลอภาพนะ ฝนมันตกจริงแล้วต้องไปถ่ายอยู่ในรถอะดูแล้วฝน
ใช่คือแบบหนักมากพอจะถึงช่วงเวลาเลิกงามยามดีปั๊บ
นี่ ฝนหยุดแล้วก็ทำพิธี
จนสุดท้ายเนี่ยค่ะจุดผู้โอ้โหเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่อลังการ
และต้องจุดประทัดอีกสองหมื่นนัด
เพื่อดูจุดหมายปลายประทัดกันนะคะ

ขอดูใกล้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ใกล้พอไหม ใกล้พอไหม เลยมาเลย

จดเอาไว้จดจำกันเอาไว้นะมีโอกาสไปไหว้พระขอพรกันได้นะปราจีนบุรีนะยังอยู่ที่ปราจีนเหมือนเดิมนะ
เพราะว่าชาวบ้านก็บอกว่าที่แห่งนี้เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างท้าเวสุวรรณองค์ใหญ่เก่าแก่เป็นที่ร่ำลือ
ถ้าใครอยากจะขอพรให้รีบไปด่วนเลยจ้า จำได้ใช่ไหม วัด ถูก ไม่ซ้ำที่ไหนด้วย จำได้ครับ แล้ว มีความเป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้ โอ้โหสวยงามเนาะ จำได้ไปบ่อยอยู่
ณ วัดประทุมบูชาตำบลบ้านทามอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่นี่สาธุชนผู้เลื่อมใสศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณมาเยอะเลย
เพราะท้าเวสสุวรรณที่นี่เก่าแก่ที่สุดสังเกตจากลักษณะขององค์เท้าก็ได้นะจะมีลักษณะว่าสีเนี่ยมันเก่าแก่แล้วจริงๆแต่ก็เป็นเอกลักษณ์ดีนะคะ
ชาวบ้านนำเครื่องบูชาประเภทดอกไม้สีแดงน้ำดื่มผ้าแดงไปถวาย
เชื่อกันอย่างนี้ว่าใครมาขอพรปุ๊บก็จะได้โชคได้ลาบ

เพราะก่อนหน้านี้ตามสถิติคือมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว

จากการขอท้าเวสวันที่วัดประทุมบูชาแห่งนี้

แต่ที่นี่มีถึงสี่รายด้วยกันว่าเลยว่าที่นี่ไม่ธรรมดาค่ะ
ดังนั้นเราก็เลยจะเห็นว่ามีสาธุชนมากมายหลายคนไม่พลาดค่ะที่จะมาไหว้พระขอพร
รวมถึงขอโชคลาภจากท้าเวสวันกันมากมาย
แต่สุดท้ายนะสิ่งที่หลายคนทำก็คือจุดทูปเสี่ยงทาย
มันต้องมีอะไรให้ดูหน่อยบางคนมานั่งคิดนั่งจินตนาการนั่งส่องมันไม่ชัด
จุดทูปเลยค่ะ แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าของใครของมันนะ แล้ว
จุดเสร็จแล้วยืนเฝ้าด้วยไม่งั้นคุณลืมนะคะว่าอันไหนของคุณ
แค่หันไปคุยกับเพื่อนอะ เออ หันมาตาลายแล้วอะ
ไหนของฉัน อันไหนของเธอ งั้นเอาใหม่เอาใหม่เคลียร์ นั่นไง อันนั่นไง
เคลียร์จุดใหม่จ้า เสียเวลารอกว่ามันจะแบบทอดลงมาคุณ
นั่นน่ะสิเอ้าก็ขอให้โชคดีกันทั่วหน้าแล้วกันค่ะ